คราวนี้นักศึกษาชั้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่

เพราะว่าเห็นพฤติกรรมของอาจารย์หนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปี
เป็นอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์นะฮะ
ตอนที่เวลาสอนเนี่ยนะจะเอาแท็บเล็ตนะฮะ
เอาไปวางไว้ที่พื้นใกล้โต๊ะที่อาจารย์นั่งสอน
แล้วก็จะเรียกนักศึกษาบอกมาเซ็นชื่อลงชื่อเข้าเรียนที่โต๊ะของอาจารย์นะ
เด็กเขาก็ต้องเดินมาเนี่ยเห็นไหมฮะ
เขาแอบอัดพฤติกรรมจนเห็นเลยอย่างนี้
ผู้ชายผู้หญิงก็ต้องมาหมดนะครับ
แล้วผู้หญิงใส่กระโปรง ใช่ไหม ใช่
แล้วแท็บเล็ตมันอยู่ข้างล่างอะเนี่ยเด็กเขาตามถ่ายมา
เพราะว่าเขาสงสัยว่าอาจารย์เอามาวางทำไม
เพราะว่าเวลาที่นักศึกษาเห็นกลัวจะเดินเตะหรืออะไร
อาจารย์ครับอาจารย์คะเลื่อนแท็บเล็ตออกหน่อย

โอ้โหโมโหแล้วจะวางอยู่แต่ตรงนี้
ก็เลยมีน้องนักศึกษาในห้องเนี่ยก็คุยกับเพื่อนบอก
อาจารย์เขาจะแอบถ่ายใต้กระโปรงเราหรือเปล่า
เนี่ยนะฮะก็เลยเอาอย่างนี้นะ
เมื่ออาจารย์ย้ายแท็บเล็ตก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ก็เลยรวมตัวกันนะครับในหมู่นักศึกษาหญิงที่โรงเรียน
อาจารย์คนนี้นะวางแผนเก็บหลักฐาน
จนสามารถมัดตัวอาจารย์ได้เพราะว่าพอเห็นคลิปแบบนี้แล้ว
อาจารย์ชอบวางแบบนี้ต้องให้ไปเซ็นชื่อแบบนี้
ก็เลยไปแจ้งคณะบดีบอกคณะบดีครับ
คณะบดีคะเนี่ยดูค่ะเห็นไหมอาจารย์เขาอย่างนี้อย่างนี้
คณะบดีก็เลยให้อาจารย์อีกคนนึง
ไปยึดไอแพทของอาจารย์ผู้ชายคนนี้มา
แล้วมาเปิดดูคุณเขียนมาสอน ปรากฏว่าโอ้โห
คลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาหญิงเนี่ยบานเลย โอ้โห
เต็มเลยแล้วไม่ใช่แค่นักศึกษานะ
เพื่อนอาจารย์ผู้หญิงด้วยกันก็มี
ตรงโต๊ะแล้วก็แบบเป็นมุมใต้กระโปรงที่เห็นพอดีเลยค่ะ วางพื้นกับพื้นค่ะ เขาทำ
มานานหรือยังครับเนี่ยเราสังเกต จริงๆทำมาตั้งแต่เปิด
เทอมแล้วค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้

แล้วก็คือตำแหน่งอะไรคือเหมือนเดิมทุกอย่างทุกครั้งที่เรียน
ก็ นักศึกษาชั้นปีหนึ่งที่เขามีภาพอยู่ในคลิปในแท็บเล็ตของอาจารย์ผู้ชายคนนี้
เขาก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความที่สพภูพิงรัชนิเวศด้วยนะครับ
ทางตำรวจก็ประสานไปยังคณะบดีของมหาวิทยาลัยแล้ว
ให้แจ้งอาจารย์คนนี้นะครับให้มาพบพนักงานสอบสวนนะ
จะต้องสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
นี่ก็กะเอาแบบ คงกะไม่มีใครรู้ไง ค่ะ
คิดว่าเขาคงจะไม่รู้ตัวกันหมดหรือยังไง
โอ้โหวาง วางอยู่กับพื้นเปิดแบบกล้องเกลิ้งนี่แบบเห็นเห็นอย่างนี้เลยนะครับ มันแปลกอยู่แล้ว ค่ะ